อีกหนึ่งเรื่องราวถ้ามีใครได้ไปใช้ถนนสายเอเชีย
ช่วงถนนแถวจังหวัดนครสวรรค์
คือมีผู้เขาขับสัญจรผ่านเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปมาลงโซเชียล
ถนนผูพังจนถึงขั้นที่ชาวเน็ตแชร์กันต่อออกไปเป็นจำนวนมาก
ก็บอกว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมานานแล้วทำไมยังไม่ได้รับการแก้ไข ค่ะ ครับ อืมค่ะ
ได้โพสต์ภาพจำนวน เก้า ภาพบนถนนสายเอเชีย
ช่วงนครสวรรค์กำแพงเพชรมีสภาพผิวทางชำรุดผุพัง
อันอาจเกิดอันตรายแก่ผู้ใช้เส้นทางนะคะ
โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าขอย้ำอีกครั้งนี่เป็นภาพจริง
ถ่ายเองขับเองไม่ใช้ตัวแสดงแทน
ภาพที่เห็นไม่มีการตัดต่อใดๆค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
เนื่องจากหลายเสียงที่ใช้เส้นทางประจำนะคะ
ยืนยันว่าถนนสายเอเชียช่วงจังหวัดนครสวรรค์ถึงกำแพงเพชร
มีผิวจราจรที่ผุพังจริงมานานกว่าหลายปีค่ะ
ทางด้านนายนิมิตลำสกุลนะคะรองผู้อำนวยการ
แขวงทางหลวงนครสวรรค์ที่หนึ่งฝ่ายปฏิบัติการ
เปิดเผยกับทีมข่าวว่าภาพที่ถูกแชร์กันเนี่ย
เป็นสภาพผิวถนนสายเอเชียช่วงกิโลเมตรที่ สามร้อยห้าสิบสามถึงสามร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ
ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งก็อยู่ในความรับผิดชอบของ

ปัจจุบันนะคะได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมเส้นทางตลอดเวลา
โดยก็ใช้ยางอุดไม่ให้หลุมขยายใหญ่
แต่ก็มีอุปสรรคค่ะคือยางมะตอยไม่ถูกกับน้ำฝน
ระหว่างนี้ก็มีการติดป้ายผิวทางชำรุด
ผู้ขับขี่ให้ใช้ความระมัดระวัง
แล้วก็ขอความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ลดความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดในช่วงที่ถนนพังชำรุด
เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการหักหลบมุม

และเมื่อหมดฝนแล้วนะคะก็ยืนยันว่าจะทำการอุดยางอีกครั้ง
ก่อนจะเริ่มซ่อมใหญ่ได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ